คุณผู้ชมคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอายุ สิบเก้า ปี เขาจัดงานแต่งงานกับศพนะคะ
แต่ว่าเขาไม่ได้มีพิธีกรรมหรืออะไรใดนะมันคือการรักษาคำสัญญากับคนรักของเขา
เขาบอกว่าสัญญาก็ต้องเป็นสัญญา เขาสัญญาว่าจะแต่งงานกับแฟนสาวปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกไม่กี่เดือนก็ปีหน้าแล้ว
แต่แฟนสาวกลับมาป่วยแล้วก็เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายน
สุดท้ายเขาตัดสินใจทำสิ่งที่สัญญาเอาไว้นะคะนี่ค่ะออกมาเป็นคลิปนี้เป็นชายหนุ่มคนนี้ค่ะ
เขาชื่อว่าพานุพงศ์ท่วนสำริดนะคะหรือว่านายโอมอายุสิบเก้าปี
จัดงานแต่งงานกับแฟนสาวที่เสียชีวิตไปแล้วนางสาวกัญญารัตน์จันทบหรือว่าน้องกิฟต์อายุสิบหกปี
ก็คือม้าที่หน้างานศพน้องกิฟต์เลยซึ่ง ฝ่ายชายเนี่ยแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าว เต็มยศ
ฝ่ายหญิงเนี่ยที่นอนอยู่ในโลงก็คือสวมชุดไทยแล้วก็แต่งหน้าเป็นเจ้าสาวเรียบร้อยรอไปแล้ว ค่ะ
โลกโซเชียลเห็นคลิปนี้เขาก็ออกมาแสดงความดีใจแล้วก็เสียใจไปพร้อมๆกัน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นายพานุพงศ์น้องโอมนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขากับแฟนสาวเนี่ยรักกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ปีที่แล้ว ซึ่งพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็รู้กันดี คุยกันตกลงจะแต่งงานกันแล้ว ปีหน้า สองพัน
แต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะเดือนมกราคมน้องกิ๊บป่วยเข้าโรงพยาบาลมาโดยตลอด
จนกระทั่ง สี่ ตุลาคม คุณหมอแจ้งบอกว่า น้องกิ๊ฟติดเชื้อในกระแสเลือด มีโอกาสรอด ห้าสิบ
สักพักหนึ่งอาการมันก็เริ่มซุดลงซุดลงแล้วก็หนักขึ้น เพราะฉะนั้นน้องกิฟเนี่ยเคยพูดกับน้องโอมเอาไว้บอกว่า
สัญญากับกิ๊บได้ไหมถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอะ สัญญาได้ไหมว่าจะแต่งงานกัน
ซึ่งโอมก็ตอบตกลงไป ญาติทั้งสองฝ่ายรับรู้เรื่องนี้มาตลอด
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วสี่พฤศจิกายนน้องกิฟต์จากไปจริง
น้องโอมก็รักษาสัญญานะคะเขาบอกว่าถึงแม้จะอยู่คนละภพแต่เขาก็อยากจะรักษาสัญญา
แล้วก็ตั้งใจที่จะรักษาสัญญานี้กับน้องกิฟต์ด้วย นางสมรักท้วนสำริดแม่ของน้องโอมก็เล่านะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการคบหากันของโอมและกิฟต์เนี่ยอยู่ในสายตาของพ่อแม่และสองครอบครัวมาโดยตลอด
แม่บอกว่ารักกิฟต์เหมือนลูก ตกลงกันไว้แล้วว่าแต่งงานนะแม่จะให้สินสอดสี่แสนบาทพร้อมทองคำหนักยี่สิบบาท
วันแต่งงานแม่เอามาให้กิฟแล้ว มีสินสอดสี่แสนบาท แล้วก็ทองคำหนัก ยี่สิบ บาท ครบถ้วน
ดีใจอยู่ครับที่ทำให้เขา ครับเป็น ความประสงค์ของผมด้วยครับที่อยากแต่งกับน้องเขา
นางยุภาวดีวังประโคนแม่ของน้องกิฟต์บอกว่า
หลังเสร็จสิ้นงานแต่งและงานศพเนี่ยครอบครัวก็รู้สึกโล่งค่ะ
ทุกอย่างที่ลูกสาวร้องขอมาทุกอย่างที่ลูกสาวอยากได้
ก็ทำให้ครบทุกขั้นตอนแล้วแล้วก็เชื่อว่าลูกสาวน่าจะรับรู้ได้
อยากจะฝากไปถึงลูกสาวถ้าฝากไปได้นะคะแม่บอกว่า
อยากให้รู้ว่าทุกคนเนี่ยรักแล้วก็เป็นห่วงน้องกิฟเสมอและตลอดไป
เขารักษาสัญญาจริง อ๋อน่านับถือนะคะ น่าชื่นชมค่ะ